สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอบางสะพานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นพื้นที่เสี่ยง
ฝนตกหนักทีไรก็น้ำท่วมทุกทีนะครับ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง

ถึงแม้ว่าในพื้นที่อำเภอบางสะพานนั้น
ยังคงไม่มีสถานการณ์มรสุมเกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่นั้นยังคงมีความกังวล
และติดตามประกาศการแจ้งเตือนภัยของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดครับ
หลังจากต้องเผชิญน้ำท่วมสูงมากกว่าหนึ่งเมตร

ทำให้ประชาชนและส่วนราชการในพื้นที่หลายแห่ง
ความพร้อมรับมือสถานการณ์มรสุมรอบนี้อย่างเต็มที่

ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งก่อนไปกว่าสามสิบล้านบาทนะครับ
เตรียมความพร้อมรับมือมาตั้งแต่หลังน้ำลด
และได้จัดเตรียมแผนอพยพผู้ป่วยสามระดับ
รวมถึงการขนย้ายเครื่องปั่นไฟขึ้นที่สูงเพื่อหนีน้ำ
และจัดตั้งระบบน้ำปลาปลาใหม่เพื่อให้ระบบสาธารณูปโภค
พร้อมใช้งานได้หากจะต้องเผชิญอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่สิบนายสแตนบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เพื่อพร้อมใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้น
ทันทีที่มีมรสุมส่งผลกระทบให้เกิดน้ำหลากในพื้นที่ครับ
ก็มีตอนนี้มีที่นำมาก็มีเรืออยู่เรือพร้อมเครื่องยนต์นะครับอยู่ห้าลำ
เรือท้องแบนนะครับแล้วก็รถเคนรถ กู้ภัยนะครับรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย
เราก็จะมีรถสูบน้ำสูบส่งน้ำระยะไกลแล้วก็รถสูบน้ำท่วมขังนะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีปั๊มน้ำที่เราที่เราปั๊มสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำที่เราติดตั้งไว้แล้วอีกอีกหนึ่งเครื่องที่เราติดไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ
ตอนนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือถ้าที่ศูนย์ปภเขตสี่ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องมือเตรียมพร้อมที่จะลงมาที่นี่
แต่ทีนี้ส่วนหน้าที่มาที่นี่ก่อนก็คือตามที่เครื่องจักรที่ผมบอกบอกเมื่อกี้ครับ
แล้วกำลังพลต่างในของจังหวัดประจวบคิริขัน
ตอนนี้ก็มีการบูรณาการจัดตั้งศูนย์ที่จังหวัดประจวบเตรียมพร้อมที่จะสั่งงานเจ้าหน้าที่ออกไปช่วยเหลือที่นี่ครับ
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนอนุบาลบางสะพานที่ติดอยู่กับคลองสายหลัก
ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งก่อนกว่าสิบล้านบาทนะครับ
เวลานี้ได้จัดเวรยามเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมขอความร่วมมือให้นักเรียนอาจารย์
ช่วยกันขนย้ายเอกสารและหนังสือขึ้นที่สูง

และจะทำการเฝ้าระวังอย่างนี้ต่อเนื่องไปอย่างน้อย

ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนั้น
ว่าจะอ่อนกำลังลงและเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ก่อนจะเคลื่อนผ่านบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันในช่วงคืนนี้
ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่
โดยขอให้ประชาชนในพื้นที่ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจาก
ลมกระโชกแรงฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันปริมาณน้ำฝนสะสม
รวมถึงน้ำป่าไหลหลากด้วยครับ
นอกจากการสแตนบายเจ้าหน้าที่ไว้ที่โรงพยาบาลบางสะพาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ปภยังบอกกับเราอีกด้วยว่ายังมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ศูนย์เฝ้าระวังในอำเภอสามร้อยยอดนั้น
พร้อมที่จะเคลื่อนที่เร็วมาให้การสนับสนุนทันทีที่เกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ขอบคุณครับคุณเจนศักดิ์ครับสถานการณ์ล่าสุดที่บางสะพานที่ประจวบเนี่ยฝนยังไม่ได้ตกลงมา
ใช่ค่ะแต่อย่างที่คุณเจนศักดิ์บอกนะคะว่าพายุอ่อนกำลังลง

แล้วก็มีการเคลื่อนตัวค่อนข้างจะเปลี่ยนทิศอยู่ตลอดเวลาตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
แล้วก็จะมีการเคลื่อนขึ้นฝั่งจุดเดิมหรือไม่อย่างไรที่มีการคาดการณ์เอาไว้เดี๋ยวต้อง